เรื่องราวของร็อกเกอร์หนุ่มหัวใจนักกีฬา
ต้องบอกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรจากกรุงเทพถึงบางสะพาน
จะผ่านพ้นไปไม่กี่วันเท่านั้น

เริ่มก้าวใหม่ไปพร้อมกันค่ะ
ไปต้องบอกว่ายังไม่ทันหายเหนื่อยดีเลยนะคะคุณผู้ชม
สร้างปรากฏการณ์ สิบ วัน เจ็ดสิบ ล้าน
นำรายได้ไปซื้อเครื่องมือแพทย์เพื่อโรงพยาบาลบางสะพาน
จังหวัดประจวบคีรีขานผ่านพ้นไปเพียงไม่กี่วันเองนะคะ

ก็มีการโพสต์ข้อความก้าวต่อไปของคนไทยเพื่อคนไทยค่ะ
ชวนประชาชนร่วมหยอดกระปุกออมสินคนละห้าบาทสิบบาทต่อเดือน
ส่งต่อให้กับโรงพยาบาลอื่นที่ขาดแคลนทั่วประเทศนะคะ
เพื่อเป็นพลังเสริมให้คุณหมอและเจ้าหน้าที่
ที่เสียสละมีแรงใจแรงกายที่ดี
และเพื่อให้โรงพยาบาลที่พวกเขารับผิดชอบ
เพียบพร้อมไปด้วยเครื่องไม้เครื่องมือ
พร้อมจะช่วยชีวิตคนไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ท่ามกลางเสียงเชียร์แล้วก็สนับสนุน
จากเหล่าฟอลลอเวอร์มากมายที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นค่ะ
ไม่เพียงแต่การริเริ่มก้าวต่อไปนะคะ

เริ่มติดใจการวิ่งแบบถอนตัวไม่ขึ้นซะแล้ว
เพราะว่าใครที่คิดว่าหลังจากผ่านพ้นภารกิจที่บางสะพานแล้ว
ตูนจะพักร่างกายบอกเลยว่าคิดผิดค่ะ
เพราะว่าพี่ตูนเขายังคงหยิบรองเท้าออกวิ่งเป็นระยะทางถึงยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะคะ
โดยโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวแบบนี้ที่เราเห็นกันอยู่
ทั้งนี้นะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษแฟนสาว
อย่างคุณก้อยรัชวินที่ถือว่าเป็นแรงใจคนสำคัญเลย
ว่าเธอรู้สึกยังไงบ้างทุกทีที่เห็นหวานใจออกวิ่งเพื่อหารายได้การกุศล
โดยเธอตอบด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเลยค่ะว่าโอ้โหภาคภูมิใจเป็นที่สุดเลยค่ะ
และเชื่อว่าที่แฟนหนุ่มลุกขึ้นมาทำอะไรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้
ด้วยมีความรักเป็นพื้นฐานสำคัญนั่นเองค่ะ

คือณเวลาที่มองอยู่ตรงนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นแฟนเรา
หรือว่าเป็นพี่ตูนบอดี้แลมคือเราเราเห็นภาพของผู้ชายตัวเล็กค่ะ
เล็กคนหนึ่งที่วิ่งอย่างมุ่งมั่น
แล้วก็โฟกัสกับการวิ่งของตัวเองตลอดระยะทางค่ะ

คือในระหว่างที่วิ่งเขาทำหลายอย่างไปพร้อมกัน
ไม่ว่าจะเป็นการเซลฟี่เอ่ยกันโบกมือทักทาย

คือสิ่งเหล่านี้เขาจะไม่สามารถทำได้เลย
ถ้าเกิดว่าเขาปราศจากความรักค่ะมันเริ่มตั้งแต่ว่าเขารักที่จะทำตั้งแต่แรก
แล้วก็เขาได้พลังความรักจากคนรอบข้างที่มาให้กำลังใจเขาอะค่ะ
เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า อะไรที่เราสามารถช่วยเขาได้
เราอยากจะเป็นกำลังอยากจะเป็นแรงซัพพอร์ตเขาให้มากที่สุด

คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ อีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้
อย่ารอค่ะ กดกดกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป